วิถีธรรมชาติเป็นวิถีของไทยพวน

เขาบอกว่าถ้าปีไหนไม่ทำแบบนี้นะครับ
ปีนั้นจะมีการป่วยไข้นะครับ
เขาบอกว่าเป็นการขอฝนแบบที่ไม่เหมือนใคร
ปกติการขอฝนนะครับเป็นการแห่นางแมว
แต่ที่นี่เขาขอฝนโดยการแห่ปลาช่อนครับ

หนึ่งเดียวในโลกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ

ในทุกวันขึ้นแปดข้ามเดือนเจ็ดนะครับ
ตามปฏิทินจันทรคติชาวไทยภวร
รวมตัวกันเพื่อทำพิธีทำบุญกลางบ้าน
เพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
นี่ครับภาพปั้นอยู่นี่คือปั้นรูปเทวดานะครับ
ว่าคนจะได้ไปขอพรนะครับ

นำดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปเทวดาวางไว้บนพื้นนะครับ
นำปลาช่อนตัวใหญ่น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมสองตัว
มาใส่กระมังวางไว้คู่กับรูปเทวดาดินเหนียว
แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปมาสวดคาถาขอฝน
จากนั้นชาวบ้านก็ร่ายรำตามเสียงแคนที่เล้าใจสนุกสนานล่ะครับ
แห่ปลาช่อนในกระมังไปรอบวัดนะครับ
ก่อนที่จะนำปลาช่อนไปปล่อยที่บ่อน้ำในวัดเขาพระศรีสันเพชรยารามนะครับ
นี่แหละครับเป็นประเพณีดั้งเดิม
ดูแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน

นางสมบูรณ์เขียวเซ็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะครับเป็นสุภาพสตรีนะฮะ
เล่าว่าการทำบุญกลางบ้านขอฝนที่วัดเขาพระทำสืบทอดมานานแล้ว
นับได้กว่าหนึ่งร้อยปีแต่เดิมเคยใช้แมวมาขอฝนนะครับ
แต่ชาวบ้านมองว่าเป็นการทรมานสัตว์
เลยเปลี่ยนมาเป็นแห่ปลาช่อนแทนและต้องทำในวันขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดเท่านั้น
เพื่อความเป็นสิริมงคลและอยู่เย็นเป็นสุข
เพราะเคยเลื่อนการจัดงานครั้งหนึ่งปรากฏว่า
คนในชุมชนล้มป่วยไม่ทราบสาเหตุไปหลายคน
เมื่อจุดทูปขอพรแล้วบอกว่าจะจัดตามกำหนดเดิม
ชาวบ้านก็หายเป็นปกติจึงมีการจัดงานต่อเนื่องมาทุกปี
ไม่เคยขาดขึ้นนะครับในวันขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด
อันนี้คือเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับและเป็นเรื่องลี้ลับของคนในท้องถิ่น
นี่โหนะครับเป็นชาวไทยพวนชาวไทยพวนนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
วิถีชาวไทยพวนนะครับเขามีมาตั้งแต่นู่นแหละครับ
เมืองพวนอยู่แขวงเจียงขวางอยู่ที่ประเทศสปลาว
ก็ไล่มามีสุพรรณบุรีลบบุรี
ทางบ้านหาดเซี่ยวสุโขทัยก็ไทยพวน
กลุ่มนี้จะเป็นวิถีดั้งเดิมประเพณีแบบนี้ก็จะมี
นะฮะ นี่แหละครับครับเนี่ยเอาเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ